ของวัยรุ่นกันหน่อยโอ้โหอายุยังน้อยกันอยู่เลย
สิบหก สิบเจ็ด เองแต่ตีรันฟันแทงกันแล้ว
มีอาวุธปืนมายิงกันด้วยนะคุณฮะ
คือก่อเหตุกันสองยกสองคราคุณยกแรกเนี่ยมาฟันกัน
ยกที่สองอ้าวมายิงกัน
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสจนกระทั่งมีคนบาดเจ็บสองรายนะครับ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงเข้าตรวจสอบนะฮะจุดยิงกันที่บ้านเล็กที่
สองร้อยหก หมู่หนึ่ง ตำบลพญาขัน อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ
ใต้ถุนบ้านพบเยาวชนชายอายุสิบหกปีเท่านั้นเองนะคุณนะ
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่น่องขาข้างซ้าย

ก่อนหน้านี้มีคนเจ็บหนึ่งราย
เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีนามสมมุตินายแดง
นายแดงถูกฟันด้วยอาวุธมีดเข้าที่นิ้วก้อย
กลุ่มเพื่อนได้นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว

นายดำถูกยิงนายแดงถูกฟันไปก่อนหน้านั้น
ที่เกิดเหตุตำรวจพบร่องรอยความเสียหาย
ที่บริเวณฝาผนังบริเวณหน้าประตูบ้านนะครับ
ส่วนบนถนนก็พบคราบเลือดหยดเป็นทาง
และชิ้นส่วนหมอนรองกระสุนปืนลูกซอง

สอบสวนเบื้องต้นไล่เลียงเหตุการณ์

นายแดงอายุ สิบเจ็ด ปีนั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อน สี่ถึงห้า คน

จู่มีแก๊งวัยรุ่นคู่อบริประมาณ สามถึงห้า คนนะคุณนะ
ขี่รถผ่านมาแล้วก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่
ก่อนจะมีการตะโกนด่าทอกันไปมา
กลุ่มผู้ก่อเหตุที่ขี่รถจักรยานยนต์มาคุณจอดเลยฮะ
และลงมาเกิดการชกต่อยกันชุลมุนครับ
กลุ่มคู่อริใช้อาวุธมีดที่พกมาด้วย
ฟันเข้าที่นายแดงชายวัยสิบเจ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บตรงนิ้วก้อยเนี่ยนะฮะ

ส่วนเพื่อนของนายแดงก็พานายแดงส่งโรงพยาบาล

ก็กลับมารวมตัวมานั่งจับกลุ่มกัน

แล้วจู่แก๊งคู่อาริก็ย้อนกลับมาฮะ

เอาปืนลูกซองพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์
ยิงเข้าใส่บ้านหลังนี้ไปสองนัด
กระสุนปืนไปถูกชายวัยสิบหกหรือว่านายดำ

มารักษาพยาบาลส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ

ขณะนี้รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะฮะ

จากนั้นจะเร่งนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป